หนุ่มหล่อหุ่นล่ำคิวทองสุดของวงการบันเทิง
จะบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาก็นานแล้วนะครับ
แต่ต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ยปั้นจันปรมะ
คิวทองฮอตเวอร์อะไรเวอร์นะจ๊ะ
เพราะ ว่า กระแส ละครของเขาเนี่ยมัน feedback ดีไงคือฮอต จริงช่วงเนี้ย
แต่ว่าต้องบอกว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พุ่งแรงที่สุดตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมาเลย
และนอกจากงานจะแน่นแล้วเนี่ยนะคะก็มีแฟนคลับมาติดตามเพิ่มขึ้นอีกด้วย
แล้วก็ยอมรับแบบแมนเลยว่าโอกาสดีแบบนี้ก็ขอกระเทิบค่าตัวขึ้นมานิดนึงจ้า
การที่มันกระแสมันดีในช่วงนี้มันก็ทำให้ผม รู้ว่าผมจะต้องทำตัวยังไง
แล้วก็มันก็เป็นสัจธรรมนะครับเดี๋ยวพอมันผ่านไปสักสี่ห้าเดือน
มันก็จะมีละครเรื่องใหม่มาที่ได้ถูกพูดถึง
การรับอีเวนต์ไม่ได้เอาอีเวนต์เป็นหลัก
ฉะนั้นผมบอกเสมอว่าแบบตัวผมเองไม่ใช่คนที่อีเวนต์เยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็เลยเอาละครเป็นหลักดีกว่าอะไร
ค่าตัวก็คงจะเพิ่มนะครับแต่คงไม่มาก

เพราะว่าผมก็ต้องพูดตรงนะฮะน้ำขึ้นให้รีบตักใช่ไหมฮะ
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหขึ้นจนแบบว่า

จ้างผมไปเลยครับ ใช่ครับจ้างสิบเล่นยี่สิบครับผม แต่ต่างงต่างจังหวัด เอาว่ะจ้างสิบเล่นยี่สิบงั้นจ้างร้อยหนึ่งเล่นให้ห้าร้อยได้ไหมจ๊ะ เออดิฉันว่าเขายอมเล่นนะแล้วตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นคู่ขวัญกับคริสหอวังไปแล้ว หอมหมื่นลี้